สั่ง
มาม่า มาม่า
ไข่ ผมใส่ซีอิ๊วดำมาแล้วนะครับ
มาเสร็จแล้ว ตามคิว เป็นไงบ้างชิมดิ
ปรุงรสต้องไม่หยิบ เรียบ